มันจะเข็นไฟวาบไปตั้งจุดตรวจกลางถนน

เหลี่ยมที่เวลาขับผ่านไปเป็นไฟกระพริบของตำรวจ

เข็นไปเข็นมาไอ้ถูกไฟจากอุปกรณ์นี้
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
กำลังจะปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วเชียว
เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมไฟสามเหลี่ยมวาบเนี่ยนะครับ
อันนี้คือภาพนะภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้ทุกอย่าง
ตั้งแต่เริ่มเข็นไปจนไปถูกไฟช็อตอยู่กลางถนนนี่แหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมา
บริเวณถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ หน้า
สพยโรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เนี่ยครับจังหวะนี้แหละเนี่ยฮะ

สักพักหนึ่งถูกไฟดูดไฟช็อตล้มเลย
แล้วก็ล้มลงกับพื้นแล้วก็หมดสติไปนะครับ
ที่เห็นนี่คือดาบตำรวจสิริเผือกนอกครับตำรวจจราจร
เขาเข็นแผงไฟวับวาบแบบสามเหลี่ยมไปตั้งด่าน
บนถนนสายดังกล่าวจู่ถูกไฟช็อตล้มหงายเงิบ

เพื่อนตำรวจเนี่ยพาตัวลงมาข้างทางแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ก็เห็น
อย่างที่เห็นนะฮะก็รีบเข้าไปช่วยออกมาปั๊มหัวใจ
แล้วก็เรียกรถกู้ชีพกู้ภัยมาช่วย

พันธุ์ตำรวจเอกราชศักดิ์ยานอุบลนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย ได้รับคำสั่งจากพลตำรวจตรีวัชรินบุญคง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา ให้ไปตั้งด่านตรวจเพื่อสกัดสิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็ยาเสพติด
นะฮะแล้วก็มีกำลังตำรวจทั้งชุดสายตรวจจราจรกว่าสิบนายไปร่วมกันตั้งด่าน
แต่ว่าช่วงบ่ายก่อนถึงเวลาการตั้งด่านตรวจเนี่ยมีฝนตกหนักพอฝนหยุดตกปุ๊บก็มีการเตรียมตั้งด่าน
ระหว่างนั้นดาบตำรวจสิริเนี่ยเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็มีการไปเข็นแผงเรื่องของสัญญาณไฟวาบ

ไปอยู่บนถนนเป็นกึ่งกลางของช่องจราจรที่๒

คือไฟมันฝนมันเพิ่งตกไปไง
ก็คือพื้นเปียก เออมันเปียกแล้วก็สายไฟด้วย
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่ามีฝนตกหนักและน้ำมันคงเข้าไปอยู่ในแผงสัญญาณไฟ
แล้วก็ทำให้คนไปจับก็โดนไฟช็อตขึ้นไป
แล้วก็ต้องมีการส่งศพไปชนสูตรกันต่อไปนะฮะ

แล้วก็จริงต่อไปตำรวจจราจรก็ต้องใส่ถุงมือ
ปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาแล้วล่ะไว้ใจอะไรไม่ได้เลย